เจ้าภาพจีนนะครับก็ถือว่านอกจากการจัดการแข่งขันที่ได้มาตรฐาน
ต้องบอกว่าในระดับโลกด้วยซ้ำไปนะครับ
จีนเองก็ยังให้ความสำคัญมากนะครับ
กับบ้านพักของทางสื่อมวลชนนะครับที่เดินทางไปที่ประเทศจีนนะครับ
สามารถรองรับได้กว่า สองหมื่น คนนะครับ

รวมไปถึงความอำนวยความสะดวกต่างนะครับ

จีนก็จะให้ประชาชนได้เข้ามาเช่าต่อได้ด้วยนะครับ
ติดตามรายงานของคุณทันทัศน์วินิตมานนท์ครับ
การจัดการเรื่องความปลอดภัยของเจ้าภาพจีน

ตั้งแต่จีนเคยเป็นเจ้าภาพมหกรรมกีฬามาเลยนะครับ
ซึ่งมีทั้งผลดีและความยากลำบากในการทำงานของสื่อมวลชนครับ
เริ่มเปิดฉากอย่างเป็นทางการไปแล้ว
โดยเจ้าภาพจีนแนะนำให้สื่อมวลชนพักในที่พักที่จัดให้
เพื่อการสกรีนจำนวนสื่อและความปลอดภัย
โดยหนึ่งในนั้นคือหมู่บ้านสื่อมวลชน
ที่ตั้งอยู่พื้นที่บริเวณเดียวกับหมู่บ้านนักกีฬา
รองรับผู้คนได้มากถึง สองหมื่น คน
การเดินทางเข้าพักจะต้องผ่านการตรวจอย่างละเอียดทุกครั้ง
ทั้งการสแกนกระเป๋ามีเครื่องตรวจจับใบหน้า
พร้อมโชว์ขึ้นจอให้เห็นป้องกันคนนอกเข้ามา
ส่วนการเดินทางไปทำข่าวภายในสนามกีฬาแต่ละสนาม
ต้องลงทะเบียนผ่านช่องทางออนไลน์หรือออฟไลน์ก่อนอย่างน้อยหนึ่งวัน
คำถามที่จะสัมภาษณ์แหล่งข่าว รวมถึงวันเผยแพร่ผลงาน
หากลงทะเบียนไม่ทันจะอดไปทำข่าวทันที
รู้สึกภูมิใจที่ได้มาเป็นอาสาสมัครโดยเป็นคนไทยหนึ่งเดียวที่ทำได้
กว่าจะผ่านด่านมาไม่ใช่เรื่องง่ายเจ้าภาพเฮียบมาก
เพราะต้องสอบผ่านด่านถึงห้ารอบ

เนื่องจากต้องการฝึกภาษาและเพิ่มประสบการณ์ทำงานในอนาคต
หากดูจากการก่อสร้างหมู่บ้านนักข่าวอันอลังการ
สามารถต่อยอดไปเป็นคอนโดมิเนียม
สำหรับให้เช่าหรือขายเพื่ออยู่อาศัยได้อย่างสบาย
ถือเป็นการมองการไกลของเจ้าภาพจีน
ยกระดับเมืองจากการจัดแข่งขันเอเชียนเกมได้เป็นอย่างดี

ทันทัศน์ วินิตมานนท์ ข่าวกีฬาไทยรัฐทีวี
รายงานจากเมืองหางโจประเทศจีน